จากรุ่นเล็กมาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่กันบ้างตั๊กกะแตนชนระดา
ก่อนหน้านี้โบกใหญ่เนี่ยดังกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคุณ
คุณยังเต้นได้เลยใช่ไหมล่าสุดค่ะตั๊กกะแตนชนระดา
ขอจัดเพลงใหม่กับเพลงที่มีชื่อว่ากลร่อง
ก่นร่องแปลว่าอะไรแปลว่าขุดร่องคุณ
ขุดร่อง ใช่พร้อมกับท่าเต้นแบบยั่วๆบดๆจ้า
และเอ็มวีนี้ความพิเศษก็คือตั๊กกะแตนเนี่ยเล่นเป็นทั้งสองตัวละครเองเลย
คือเป็นทั้งแม่เป็นทั้งลูกเป็นนางเอกมาก
เป็นนางเอกเอ็มวีด้วย แต่ว่าเล่นเป็นสอง
ชู้ โอ้ยแซ่บไปฟังกันหน่อยจ้า
ก็คือแล้วก็มีคุยมีคบกันอยู่
เปิดตัวอย่างบ่ค่ะแบบสิได้ฮู้
ก็เอาไว้เราพร้อมให้ทุกอย่างมันเกิดความพอดีเกิดความ balance ก่อน

จริงปกติเวลาเวลาแตนคบใครแตนไม่ได้ดูที่ความหล่ออยู่แล้วส่วนใหญ่อะ
แต่ว่าของแตนส่วนใหญ่ถ้าผ่านก็คือต้องไม่เจ้าชู้เจ้าชู้

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีซิงเกิ้ลของตั๊กกะแตนอีก
อันนี้แซวเล่นค่ะ
ชีก็บอกนะว่าความหล่อเนี่ยไม่

ไม่รู้ว่ากระทบไปถึงพี่เพชรสหรัฐอดีตแฟนเก่าหรือเปล่า

ว่าแบบเจ้าชู้ไม่ได้แล้วไม่เอา

ต้องถามคนนี้เลยอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวค่ะ
และที่สำคัญควงหนุ่มใหม่มา
หนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าเอ็มธนวัฒน์

อย่างดีก็คือหนุ่มเอ็มเนี่ยเขาเคยมีข่าวว่าคบหากับพี่ดาวประมาณสองปีที่ผ่านมา

พอวันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนดีด้วยกันได้

ก็ตอนนี้เองก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำงานเพลง

กินเด็กอีกไหมคะเนี่ยไม่เด็กเลย อะไรนะคะ เอ็มเด็กไหมคะ ตอนนี้

สี่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม
ก็เลยจะหารุ่นนี้ ไม่ใช่ไม่ได้หา
เปล่านะเข้ามาเอง
ฉันเปล่านะเข้ามาเองหรือเปล่า

ว่ากินเด็ก ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับน้องอะไรนะจูนี